คุณผู้ชมคะข่าวต่อไปนี้นี่อยากให้คุณผู้ชมเงยหน้า
มองหน้าจอแล้วเพ่งดูดีพร้อมกันหน่อย
อยากรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยเอ๊ะสรุปคืออะไรยังไง

ที่จริงต้องบอกก่อนนะเมียผู้ใหญ่บ้านเขามาถ่ายรูป
ก็จะถ่ายรูปเลี้ยงวัวปกตินั่นแหละก็ถ่ายกดไปหกรูป
ปรากฏว่าสองในหกรูปมันติดดิฉันไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร
แต่เป็นสิ่งที่มันแปลกไปจากภาพอื่นๆ เพราะอืม
เมียผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเนี่ยเหมือนกับ เห็นเป็น
คือคนเขาบอกว่ามันคือคนกำลังก้าวเท้าซ้ายเดินไปขวามือของจอ
เสื้อน้ำเงินกางเกงดำแต่ประเด็นคือมันไม่มีหัว
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันคือยังไงแต่ชาวบ้านเขาเห็นภาพนี้เนี่ยนะ
เขาเชื่อกันเลยว่านี่เป็นการมาบอกหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้
ใกล้จะถึงพิธีเลี้ยงเส้นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาประจำปี
คือเขาทำทุกปี ใช่แล้วนี่ใกล้จะถึงแล้วไง
เขาก็เลยมาบอกหรือเปล่าว่าต้องอย่าลืมนะ
จะต้องมีการทำพิธีเลี้ยงเส้นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขานะ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชม นางธนัชชากาวิละอายุ สามสิบแปด ปี
เป็นภรรยาของผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่สุริยันกาวิระอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นผู้ใหญ่บ้านอ้อนที่หมู่เจ็ดตำบลบ้านอ้อนอำเภองาวจังหวัดลำปาง
ถ่ายรูปเอาไว้นี่นักข่าวของเราเนี่ย
ไม่ได้เอารูปที่แชร์มาจากโซเชียลนะแต่เอามาจากมือถือ ของภรรยาผู้ใหญ่บ้านเลยอืม
แล้วภรรยาผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเล่าให้ฟังด้วยบอกว่าถ่ายเอาไว้ตั้งแต่วันที่สามธันวาคม
ที่ผ่านมาช่วงประมาณสิบเอ็ดโมง ใช่แล้วเนี่ยทำให้ดูหมดเลยว่า ยืนตรงเนี้ย
ถ่ายในมุมตรงนี้เป็นยังไงถ่ายไปอีกฝั่งนึงเจออะไรเห็นอะไร
แล้วคุณถ้าย้อนไปเมื่อวันที่สามธันวาคมวันนั้นวันพระใหญ่ด้วยนะ
วันขึ้นแปดค่ำเดือนสิบสองแล้วภาพทั้งหมดนะคะ
ที่ภรรยาผู้ใหญ่บ้านถ่ายเอาไว้หกรูปเอาให้นักข่าวไทยรัฐทีวีดูทุกรูป
แต่มันมีอยู่สองรูปอะค่ะที่มันขนหัวลุกคือสี่ภาพเนี่ยสี่
รูปเนี่ยเป็นภาพวัวธรรมดานี่แหละด้านหลังฝูงวัวก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติ
นี่เห็นไหมเราเอาเปรียบเทียบกันเลยแล้วช่วงเวลาที่ถ่ายนะคุณทัศนัย
ไม่ได้ถ่ายทิ้งไปนานนะไม่ใช่แบบมาถ่ายแล้วหายไปชั่วโมงนึงมาถ่าย
คือถ่ายต่อกันแต่งงว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยมันติดรูปประหลาดมาสองรูป
แล้วตอนถ่ายนี่คือสิบเอ็ดโมง ใช่ค่ะทีนี้พอซูมซูมซูมภาพเข้าไปดูสองรูปที่ติดอะไรประหลาดประหลาดมาเนี่ย
อย่างที่บอกว่าเหมือนกับคนยืนอยู่ที่เนินอีกฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งของคอกเลี้ยงวัวเนี่ยแล้วตรงนั้นน่ะมันก็มีพวกกองเศษข้าวโพดอะค่ะ
สิ่งที่เห็นในภาพไม่รู้คุณผู้ชมเห็นเหมือนกันกับเราทั้งสองคนหรือเปล่า
คือเหมือนกับเป็นคนแล้วก็ใส่เสื้อยีนสีน้ำเงินกางเกงขายาวสีดำ
ลักษณะเนี่ยเหมือนกับเขากำลังเอามือเนี่ยไขว้ข้างหลังไพ่หลังอยู่
แต่ภาพมันก็ไม่มีหัวนะ ถ่ายมาคนละมุมนะคะสองภาพที่ติดอะไรประหลาดเนี่ย
แต่คนในภาพเนี่ยยืนท่าเดิมเลยทีนี้ตอนนั้นที่ภรรยาผู้ใหญ่บ้านถ่ายเนี่ย
ตั้งใจจะส่งไปให้กับผู้ใหญ่บ้านที่สัมมนาอยู่ที่แม่ห้องสอนดู อืม
แล้วตอนนั้นนะคะผู้ใหญ่เองเนี่ยนะพอได้รับภาพยังเปิดภาพให้เพื่อนๆที่ไปสัมมนาด้วยกันดูเลย
แล้วทุกคนตกใจคุณคิดว่าเพื่อนผู้ใหญ่บ้านจะบอกว่านี่คือรูปอะไร
ผีหัวขาดไง ใช่คือทุกคนบอกว่าแบบผีแน่นอน
คือตอนต้องบอกว่าตอนเมียถ่ายเนี่ยเมียไม่เห็น ไม่ได้รู้สึกอะไร
ใช่กลัวไงกลัวว่าเมียจะกลัวทีนี้พอกลับมาถึงบ้านก็เลยบอก
ทีนี้พอบอกอ้าวภรรยาหยิบมือถือของตัวเองมาดู
เอ้ามันติดจริงด้วยในกล้องฉัน
เรื่องนี้ค่ะนักข่าวของเราไปเจอกับผู้ใหญ่บ้าน
ก็คือผู้ใหญ่สุริยันผู้ใหญ่เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
ป่านี้เนี่ยเขาเรียกว่าป่าห้วยเตียเป็นป่าที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะ
มีเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยคุ้มครองชาวบ้านเขาจะรู้กันแหละ
ว่าป่าตรงนี้เฮียนยิ่งช่วงใกล้ถึงประเพณี
ที่เป็นประเพณีเลี้ยงเส้นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ย
คือเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าการที่ถ่ายรูปมาแล้วติดแบบนี้

ใกล้จะถึงเวลาทำพิธีเลี้ยงเส้นไหว้แล้วนะต้องทำพิธีนะ
เหมือนเขามาขอส่วนบุญอะไรประมาณนี้
แล้วเขาบอกว่าเชื่อว่าป่านี้มันนะมันมีสิ่งเล่นลับซ่อนอยู่
คือมันมีเหตุการณ์คุณผู้ชมมีชาวบ้านเอาวัวไปเลี้ยงตัวใหญ่เลยนะ
ผูกเอาไว้สักพักนึงเฮ้ยวัวหาย
เดินหายังไงก็หาไม่เจอก็เลยกลับบ้านไปไหว้พระ
คิดซะว่ามันคงมีผีบางตาหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
เสร็จปุ๊บย้อนกลับไปดูที่เดิม
วัวอยู่ที่เดิมครับ แล้วเป็นจุดที่เดินผ่านไปผ่านมาหลายรอบ เอ้าแต่เมื่อกี้
แต่มองไม่เห็นว่ามีวัวอยู่ก็เลยเชื่อว่ามันมีสิ่งเล่นลับเจ้าป่าเจ้าเขา
บดบังสายตาอยู่ คุณแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ
ผู้ใหญ่ยังบอกอีกด้วยบอกว่ามันเคยตอนนั้นผู้ใหญ่เจอเองเลย
วัวที่เอามาเลี้ยงเนี่ยแหละ โดนอะไรบางอย่างเนี่ยโน้มคอวัวให้ลงกับพื้นดินน่ะ อืม
แล้ววัวเนี่ยคือเหมือนกับจะทุรนทุรายตรงนั้นนะวัวไม่สามารถเดินกลับไปที่คอกได้
แล้ววัวมันดิ้นเหมือนโดนอะไรบางอย่างกดหัวโน้มหัววัวให้ลงกับพื้นดิน
แล้วตอนนั้นผู้ใหญ่นะตั้งจิตอธิษฐานขอเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วก็ดึงวัวขึ้นมายืน
หลังจากนั้นวัว ก็เดิน กลับคอกได้อันนี้ ต้นกิโลเท่าไหร่
เหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลทำให้ป่าแห่งนี้ไม่มีใครกล้าไปลบหลู่หรือว่าบุกลุกเลย
และเป็นความเชื่อว่าชาวบ้านทุกปีต้องนำเครื่องเส้นไหว้ไปไหว้
มีไก่คู่มีเหล้ารวมทั้งอาหารคาวหวานไปเลี้ยงสัมภเวษี

และย้ำว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคลซึ่งเรายังพิสูจน์ไม่ได้
ว่ามันเป็นหิวหัวขาดหรือจังหวัดนั้นมีคนเดินพอดีกิ่งไม้บังลึก

ทีนี้เมื่อเช้าเลยค่ะนักข่าวของเราก็เลยไปสอบถาม
ไปสอบถามเจ้าของโรงโม่ข้าวโพดแล้วก็ไปถามคนงานที่เขาทำงานอยู่ติดกับจุด
ตรงนี้ค่ะที่ ภรรยาผู้ใหญ่บ้านเขาไปเลี้ยงวัวตรงนี้ ทีนี้พอไปสอบถามชาวบ้านหลายคนเนี่ยนะเขาไม่รู้หรอกว่ามันมีภาพที่ติดเป็นภาพถ่ายขนหัวลุกอ๋อ
แต่พอนักข่าวเราเอาภาพให้ดูเนี่ย ทุกคนนะคุณเขาเชื่อว่าสิ่งที่อยู่ในภาพไม่ใช่คน
อย่างเจ้าของโรงโม่ข้าวโพดก็คือนางรัตติการแซ่เอียอายุ สามสิบเจ็ด ปี
คือเราไปถามทั้งเจ้าของโรงโม่ไปถามทั้งคนงานคนงานคือนางรัติการ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าไอ้วันที่สามธันวาเนี่ยที่บอกว่ามีการถ่ายภาพติดอะไรประหลาดๆเนี่ยนะคะ
คนงานเขามาทำงานปกติ แต่ถ้าเกิดว่าจะเทียบจากตอนเวลาที่เมียผู้ใหญ่บ้านมาถ่ายภาพเนี่ย
ยืนยันเลยนะคนงานไม่มีหรอกไม่มีใครมาอยู่จุดตรงนี้
เพราะว่าไม่มีใครมาขายข้าวโพดแล้วคนงานส่วนใหญ่เขาก็จะไม่มาไง
ทีนี้คนงานเขาจะไปพักที่บ้านซึ่งมันอยู่ใกล้กับโรงโม่ข้าวโพด
คนงานของที่นี่เนี่ยยืนยันด้วยนะคะเขาบอกว่าไม่มีใครที่มีรูปร่างเหมือนกับภาพนี้เลย
เพราะนักข่าวเราพยายามถามแล้วไงว่าเอ๊ะมันมีหรือเปล่าที่เนี่ยคนรูปร่างประมาณเนี้ย
เขาอาจจะเป็นจังหวะที่เขาก้มหัวอยู่หรืออย่างไร
คนงานเขาบอกว่าไม่มีไม่มีคนบุคลิกแบบนี้
แต่เขาก็เชื่อว่าอาจจะเป็นวิญญาณของผู้ชายที่เขาเคยผูกคอตายบริเวณต้นศักดิ์ตรงนี้ค่ะ
เมื่อสิบกว่าปีก่อนแล้วที่ผ่านมาเนี่ยคนงานก็ยอมรับด้วยนะบางทีทำงานดึกดื่น
แต่ก็ไม่เคยเจอเรื่องราวหลอนอะไร
แต่ก็อย่างที่บอกแหละชาวบ้านเขาเชื่อว่ามันใกล้จะถึงวันที่ชาวบ้านเขาต้องทำพิธี
เลี้ยงเส้นไหว้เจ้าป่าเจ้าเขาประจำปีแล้ว
เจ้าเขาหรืออะไรอาจจะมีการมาบอกกล่าวให้รีบทำพิธีนะคะ